และวันนี้นะคะคณะสงฆ์ทั่วประเทศค่ะได้เจริญชัยมงคลคาถา
และเจ้าหน้าที่ย่ำคล้องกลองระคังเพื่อเฉลิมพระเกียรติตามมติของมหาเถรสมาคมนะคะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในแต่ละจังหวัดกันค่ะ
เริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงรายนะคะได้มีการนำข้าราชการประชาชน
ร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูปค่ะ
นายภาสกรบุญลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
พร้อมด้วยข้าราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชน
ร่วมกันทำบุญตักบาทพระสงฆ์เก้าสิบเก้ารูปที่อุปสมบท
โครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
ที่วัดพระแก้วอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย

เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

โดยคณะสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถา

เจ้าหน้าที่ย่ำคล้องกลองและระคังเฉลิมพระเกียรติ
ตามมติมหาเถระสมาคม
ซึ่งภายในงานมีการติดตั้งจอโทรทัศน์
เพื่อให้ประชาชนได้ชมการถ่ายทอดสด
งานพระราชพิธีผ่านทางสถานีโทรทัศน์
รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
ส่วนที่วัดมงคลธรรมกายาราม

มีการจัดโครงการบวชศิลจารินี
หรือบวชชีพรามให้กับประชาชน
และชาวไทยภูเขาจำนวนสามร้อยยี่สิบสองคน
ระหว่างวันที่สี่ถึงเจ็ดพฤษภาคม

เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้ปฏิบัติธรรม
รักษาศีลและนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน

ข้าราชการและประชาชนร่วมกันถวายราชศักระ
เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงราชการที่สิบ
ณซุ้มเฉลิมพระเกียรติหน้าศาลาประชาคม
เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ขณะที่พระราชปริยะเจ้าคณะจังหวัดพยาว
นำคณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์และพระสงฆ์ที่อุปสมบท
ในโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ
จำนวนแปดสิบเอ็ดรูปเจริญชัยมงคลคาถา
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พร้อมกับย่ำคล้องกลองระคังตามมติมหาเถรสมาคมค่ะ
ที่จังหวัดนครพนมจัดพิธีบรรพชาสมเนร
และอุปสมบทพระสงฆ์หนึ่งร้อยสามสิบหกรูปที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
พระอารามหลวงที่อำเภอธาตุพนม
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติ

เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
โดยมีกำหนดระยะการบรรพชาและอุปสมบท
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบหก พฤษภาคม

ข้าราชการและประชาชนพร้อมใจกันบริจาคโลหิต

เนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
โดยกาชาติจังหวัดกาลสินและโรงพยาบาลกาลสิน
ออกหน่วยรับบริจาคโลหิตที่หอประชุมศาลากลางจังหวัด
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่หกพฤษภาคมนะคะ
ซึ่งจะเก็บสำรองเข้าธนาคารโลหิต

ในการรักษาผู้ป่วยกรณีต่างๆ
นอกจากนี้ภายในบริเวณศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์
ซึ่งเป็นสถานที่จัดแสดงนิทัศกาล
เนื่องในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก

ได้มีการตั้งโรงครัวพระราชทาน
จ่ายให้กับข้าราชการประชาชน
ที่เดินทางมาร่วมงานด้วยค่ะ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีหัวหน้าส่วนราชการ
พ่อค้าและประชาชนกว่าห้าร้อยคน
ร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
และถวายพระทหารเช้าแด่พระสงฆ์
ที่สาราสมเด็จพระนเรสวนมหาราช
วัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองสุพรรณบุรี

โดยนายนิมิตรวัญชัยธนวงศ์ผู้ราชการจังหวัดสุพรรณบุรี
ได้ร่วมกับศูนย์ข่าวไทยรัฐประจำจังหวัดสุพรรณบุรี
นำหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษ

ฉบับวันที่สี่พฤษภาคมจำนวน สองพัน ฉบับ
แจกจ่ายให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมพิธีด้วยนะครับ
ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก

ก็สามารถแจกจนหมดทั้ง สองพัน ฉบับ

ข้าราชการและประชาชนพร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลือง
ทำบุญตักบาทพระสงฆ์หกสิบเก้ารูป
ซึ่งอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติที่วัดประชุมโยธีพระอารามหลวง

โดยมีพิธีเจริญชัยมงคลคาถา
ในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ

ขณะที่นางจำจิตภูลสวัสดิ์

นำหัวหน้าส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาและประชาชน
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองทำบุญตักบาท

แด่พระสงฆ์และสมเนรหนึ่งร้อยเก้ารูป

นอกจากนี้เจ้าหน้าที่เร่งก่อสร้างประรำพิธี

ที่จะมีการจัดขึ้นตั้งแต่วันนี้
ขณะเดียวกันนะครับประชาชนจากหลายจังหวัดก็ยังทยอยเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับเพื่อเฝ้ารับเสด็จชื่นชมพระบารมีในช่วงของพระพิธีบรมรา
ซึ่งจะมีขึ้นถึงวันที่หกพฤษภาคมนี้ครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ที่นครราชศรีมาครับนี่คือบรรยากาศที่สถานีขนส่งแห่งที่สองมีประชาชนในจังหวัดนครราชศรีมาและจังหวัดใกล้เคียง
จองตัวรถโดยสารปรับอากาศเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกกันอย่างคึกคัก
ซึ่งส่วนใหญ่จะเดินทางเป็นครอบครัวนะครับ ก็จะใช้โอกาสนี้ในการไปพักกับญาติพี่น้องที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
ก่อนจะเดินทางเข้าร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในช่วงวันที่ สี่ถึงหก พฤษภาคมนี้
ขณะเดียวกันที่สถานีรถไฟจังหวัดนครราชศรีมาพบว่ามีประชาชนจองตั๋วขึ้นรถไฟเดินทางเข้ากรุงเทพ
เพื่อมาร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษกันเป็นจำนวนมากเช่นกัน
นายคำมีวงพุทธอายุหกสิบเจ็ดปี เป็นคนศรีสะเกษนะครับวันนี้สะพายเป้ใบใหญ่พร้อมกับสัมภาระบอกว่าอยากจะมีโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตได้มาเข้าเฝ้ารับเสด็จ
จึงตัดสินใจเก็บสัมภาระเดินเท้ามาตามทางรถไฟเพื่อจะไปท้องสนามหลวงใช้วิธีค่ำไหนนอนนั่น
แต่เมื่อมาถึงจังหวัดนครราชศรีมาประเมินแล้วว่าถ้าจะเดินทางเข้ากรุงเทพด้วยการเดินเท้าจะไม่ทัน
ภายในวันที่หกพฤษภาคมนะครับก็เลยต้องตัดสินใจมาจองตั๋วขึ้นรถไฟเป็นรถไฟฟรีที่โคราชเพื่อเดินทางไปลงที่พระนครศรีอยุธยาหลังจากนั้นจะเดินเท้าเปล่าไปที่ท้องสนามหลวง
ส่วนที่สถานีรถไฟจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตั้งแต่เช้ามีประชาชนเดินทางด้วยรถไฟเข้ากรุงเทพเพื่อร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นจำนวนมากนะคะ
นายนิรันดร์ทิพยมงคลกุลนายสถานีรถไฟจังหวัดสุรินทร์บอกว่าการทางรถไฟจัดรถไฟรองรับผู้โดยสารไว้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่หกพฤษภาคม
ส่วนรถไฟฟรีเป็นรถขบวนชั้นสามผู้โดยสารต้องใช้บัตรประชาชนมาแสดงโดยจะบริการรับผู้โดยสารฟรีนะคะวัน
ตั้งแต่เวลาสองทุ่มไปจนถึงห้าทุ่มค่ะ